คริสต์มัสแบบนี้ยังไงซะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นอกเหนือจากซานต้าซันตี้
แล้วก็กล่องของขวัญก็ต้องเป็นต้นคริสต์มัส

แต่แบบไทยของเราจัดหน่อยจะได้ให้โลกจำครับ

ต้นคริสต์มัสใบตองฮะ

แต่เราทำออกมาได้แบบไม่แตกต่างจากของเขาเลย
คือดูสวยแล้วก็ดูวิจิตประนีตด้วยนะ
นี่ครับเป็นต้นคริสต์มัสรับเทศกาลคริสต์มัสนี้นะครับ
เป็นผลงานของน้องนักศึกษาสาขาวิชาคากรรมของมราชมงคลพระนคร
โอ้โหบอกเลยนะว่าหลายคนเห็นผลงานของน้องแล้วเฮ้ยไม่ธรรมดา

แล้วคนดูเนี่ยดูคลิปนี้เป็นล้าน
โอ้โหก็ดูสิเคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าล่ะ

นอกจากต้นคริสต์มัสแล้วเนี่ยเขายังสามารถรังสรรค์กับอย่างอื่นได้ด้วยนะ

เขาบอกว่าเอาไปทำแบบอื่นเนี่ยก็ออกมาสวยงามไม่แพ้กัน
เป็นตุ๊กตาผู้หญิงเนี่ยไงเออนะแล้วบางทีก็เป็นของตกแต่งของประดับเล็ก

ใบตองเอามาฉีกเป็นเหมือนต้นสนจริงเลย

ใบตองใบตอง

คริสต์มัสก็เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวได้โค้นต้นใบตองมาทำเป็นต้นคริสต์มัสกันหมดแล้วงานนี้

ต้นกล้วยอะต้นกล้วยแล้วเอาใบตองมาทำเป็น ต้นคริสต์มัสแบบเนี้ย ใช่

ตกแต่งแล้วบางทีแบบพอใช้เสร็จแล้วก็ย่อยสลายไปตามธรรมชาติได้

เอาล่ะยังไงขอขอบคุณภาพนี้และผลงานดีของน้องนะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ